พวกเราโหลดแล้วคุณราคาโหลดหรือยัง
โหลดแล้วเฮงฟันธง รายการต่อไป

ทางนี้ก็เพิ่งกลับจากอินเดีย
ทางนี้ก็เพิ่งผ่านพิธีไหว้พระราหูมา

บุญทั้งหลายขอส่งให้คุณผู้ชมด้วยนะคะ

กันไป มีบุญมาฝากอีกต่างหาก บุญอันนี้มันจะไปช่วยกับคนที่เป็นคาสโนวาได้ไหมฮะ อ๋อ คุณอย่าเรียกเขา
ว่าคาสโนว่าเลยค่ะ คนนี้เราเรียกเขาว่าบ้า
กว่าไหมคะ กำลังใส่ความใครเนี่ย แขกรับเชิญ เราเราใส่ความเขาขนาดนี้เลยเหรอ?
คุณคะคุณเห็นหน้าเขาแล้วคุณจะรู้เลย
เขามีคุณอวิเศษในตัวอย่างนั้น
ที่เขาไม่ได้ไปทำกับใครมั่วเปล่า
เดี๋ยวคุณดูดวงแล้วผ่านดวงแล้วคุณจะณจังงังกับคนนี้ค่ะ
ที่สำคัญเนี่ยพ่อหมอลักษณ์เคยดูเขาไว้ว่า
เมื่อปีที่แล้วหนักเกือบตาย
ใช่เขาผ่านเรื่องราวมาค่อนข้างเยอะ
ขอต้อนรับพี่ปังประกาศิษย์โบสุวรรณ
รู้สึกได้รับเกียรตินั้นไหมคะ รู้สึกได้รับเกียรตินั้น ไม่ผมขอได้ใกล้ชิดกับ
อาจารย์ โอ้เชิญค่ะเชิญค่ะ โอ้แต่ละมี

เพราะว่าอาจารย์ลักษณ์เมื่อสิบปีที่แล้ว

โอ้โหเกือบจะทุกอย่างที่อาจารย์ลักษณ์ทำนายมาเป็นจริงหมดเลย

ครับผมที่สำคัญเมื่อสักครู่นี้ผมก็ได้ยิน
ถ้าพูดขนาดนั้นถูกต้องครับ
อย่าเรียกผมว่าเป็นแขกรับเชิญดีกว่าครับ ได้รับเกียรติมากเพราะ ว่าเรื่องราวของพี่ปังที่ผ่านมาปีที่แล้วพวกเราก็มีบางเรื่องที่เราทราบมีบาง เรื่องที่เป็นข่าว ครับ ผม ครับ

จริงมันมีผลกับชีวิตจนถึงบัตรนี้ไหม

ผมเป็นเป็นพ่อของลูกเขา
ซึ่งเขาก็ไปเขาไอ้

เขาก็เลยไปทำอะไรจนแบบผมเสียหายมาก

รังแต่จะให้เขาเสื่อมเสีย

เฮ้ยยังแต่อยากมียังเลย

ผมยังไม่มีลูก ยังไม่มีลูกไม่มีเมีย
ครับผม เมื่อกี้นี้ที่แม่หมอแหม่มบอกว่าพี่ไม่ได้เจ้าชู้ธรรมดา ถึง มากมากมาก มาก
มากในถ้าภาษาชาวบ้านอย่างเราก็เรียก
ว่าบ้า ขอบคุณมากครับผม บอกได้เลยว่า ถ้าไม่สนิทกันอย่างนี้เราเราไม่เราไม่พูดกันขนาดนี้เราให้เกียรติพี่เขามาก

ครับผมตอนนี้ดูเป็นไงครับผม

เขาก็แบบว่าจะ ผ่านไปสักปีสองปีเขาก็เริ่มรู้จัก
ใช่ไหมครับเขาจะชอบมีคนมาแบบ
ไปคิดดีๆนะ คนอย่างอาชีพอย่างเราเราเนี่ยอาชีพนักแสดง
เขาก็จะต้องมีวิธีตอบคำถามซึ่งมันแบบอาจจะนุ่มนวล

คนนู้นคนนี้ ครับ ออกสื่อนะตอนนี้ตอนนี้กำลังออกสื่อ
ชอบผู้หญิงทีละหลายคนรวบตึงทีเดียวเลยเหรอคะ
อ๋อไม่ครับก็แค่คุยคุยก็เป็นเพื่อนกัน
ออกสื่อล่ะคะทำไมออกสื่ออันนี้กันเองค่ะพี่อังคะหญิงเยอะนะเราเนี่ย
ครับผมบ้า
ผมพูดมาตั้งแต่ สิบเจ็ด สิบแปด ปีที่แล้วไง
ทำให้เราเชื่อมันเหมือนสะกดจิตค่ะพี่

คือคือถามจริงไอ้พูดพูดว่าบ้า ฮะ
คนพูดเนี่ยมักจะไม่เจ๋งอันนี้พูดแล้ว
ผมผมไม่รู้ว่าผมเจ๋งหรือเปล่าแต่ว่าลองได้ครับผม
มันพูดออกมาจากตัวตนจริงหรือเป็นการแสดง

ผมเชื่อเสมอว่ามนุษย์เพศชายอะ
เป็นคนชอบในเรื่องมากกว่าผู้หญิง

มันโทษเพราะบางคนมันก็เจ๋งไม่คนไม่เจ๋ง

เพราะฉะนั้นสาวทั้งหลายต้องดูตอนนี้

เขาสู้หรือไม่สู้
ช่วงหน้ากับท้องทะลุดาวสักครู่เดียวค่ะ
ขอบคุณครับ

โอ้ยมากกว่านั้นก็มีครับ
เมียสองต้องห้ามเมียสามไม่ดี
ปังเลยต้องมีเมียสี่

ราศีพิจิกษ์เสาทัพลักษณ์ทัพจันทร์จะพันร้าย
เกิดวิบัติลูกเมียหนี

จะเป็นคนมีลักษณะที่เรียกว่า
กระหายกระเฮียนกระหือรือ
แล้วก็เป็นคนเรียนรู้
พัฒนาในเรื่องโลกีกาม
จนขั้นปรมาจารย์ที่เรียกว่าเจนจบสยบทุกทาง
ดวงชะตานี่เป็นดวงชะตาโรคจิตด้วย

ส่วนใหญ่พี่พี่เป็นคนทิ้งเขาหรือเขาทิ้งพี่มัน

มี เดี๋ยวเดี๋ยว

ยังมีร่องรอยบาดแผล
ถามพ่อหมอว่ามีดวงเฉียดโลก

อืม